ที่นครสวรรค์เพื่อนบ้านเขาก็ ใส่หัว
ใส่หัวกับเพื่อนบ้านหลังหนึ่งเพราะว่าบ้านนี้เขามักจะปล่อยหมาออกมาเพ่นพ่าน
ทั้งที่รถนะครับถนนหน้าบ้านเนี่ยก็แล่นกันขวักไขวครับ
คุณผู้ชมนี่เป็นคลิปนะครับที่รถคันหนึ่งนะครับก็ได้ยินเสียงก็ขับค่อนข้างเร็วนะ
นี่เป็นถนนในหมู่บ้านนะนะครับแล้วก็เบรกดังเอี๊ยดใช่ไหม

คุณตาคนหนึ่งนะครับมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง

แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งมาในรถพยายามห้ามพยายามปราม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหมู่บ้านแห่งหนึ่งในตะบนหนองปริง

ไปพบกับพันตรีดำรงอ่ำทิมท่านอายุ
ท่านเป็นทหารเกษียณอายุราชการนะครับ

มีเรื่องกับเพื่อนบ้านคนนี้มานานนับปีแล้ว

จุดเริ่มต้นก็คือเขาเข้าไปเตือนเพื่อนบ้านคู่กรณี
มักจะปล่อยสุนัขออกมาวิ่งนอกบ้านตอนเย็น
แล้วด้วยความที่สุนัขมันเป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างดุ
ก็เลยเข้าไปเตือนให้ระวังเพราะกลัวเดี๋ยวจะไปกัดเพื่อนบ้านนะครับ
คู่กรณีไม่พอใจนะครับ
โกรธเดินเข้ามานะครับที่บ้านของท่าน
แล้วเอามีดมาขู่พูดจาต่อว่าสารพัด
หลังจากนั้นท่านเองก็มักจะถูกคู่กรณีคนนี้หาเรื่องตลอด
ยังไงบ้างท่านก็คือปล่อยสุนัขออกมาวิ่งเล่น

แม้กระทั่งท่านเองนะเคยเกือบโดนกัดเหมือนกัน
พอยกไม้เท้าทำท่าจะไล่คู่กรณีก็เอ้ยตีหมาเหรอ
นั่น เรื่องราวบานปลายนะครับ
คุณผู้ชมรุนแรงขึ้นเรื่อยกระทั่งสองสามวันก่อนนะครับ
ท่านไปเดินออกกำลังกายอยู่แถวหน้าบ้าน
ได้ยินเสียงกดแตรรถดังเลยจากคู่กรณีนะครับ
ที่ขับรถแล้วเร่งเครื่องเร็วออกจากหน้าบ้านนะครับ
ท่านบอกนะท่านบอกนะคล้ายคล้ายจะชน

แต่ตำรวจนะครับก็ทำแค่เพียงลงบันทึกประจำวันไว้
เพราะว่าตำรวจมองว่ายังไม่เกิดการกระทำความผิดนะครับ

เกิดตายาวป๊าด ผมก็ตกใจผมเดินมาถึงผม
แต่ผมหันไปดู ไม่

ต่อไป ตอนขากลับมา ผมเอะใจแล้ว ผมก็คอยระวังตัวไว้แล้ว อ้าว
มาถึงผม จะเข้าผมผมก็โดดลง แล้วมันก็หักออก

เขาจะหักผมชนผมผมก็โดดหลบ
เรื่องที่บาดหมางกันมานานนี่ก็คือเรื่องหมาใช่ไหมครับ

ปีที่แล้วนี่นะ ปลายปีที่แล้วแล้วมั้ง

ก็เขาก็พยายามหาเรื่องผมด้วยนะ แต่ผมไม่ไม่อยากยุ่ง
นางพันนีสนสินนะครับบ้านอยู่ติดกับคู่กรณีมาเล่าบ้าง
มาเล่าบอกว่าโอ้โหเพื่อนบ้านคนนี้นะครับ
ก็อันนี้พี่เขาก็บอกตามความรู้สึกของเขานะ
เขาบอกเข้ากับคนในหมู่บ้านไม่ได้เลย
กระทั่งนะครับใบไม้ที่บ้านของเธอปลิวใส่ไปที่บ้านของคู่กรณี
ก็ถูกต่อว่านะครับแล้วก็ตัดต้นไม้ที่ยื่นเข้าไปในบ้านของเขาทิ้งนะครับ
แต่พอต้นไม้หรือรางน้ำของบ้านเขาเนี่ยยื่นมาบ้านคนอื่นนะครับ
กลับไม่รับผิดชอบครับทำเฉยนะพี่เขาว่า
เอาล่ะเราฟังจากฝั่งฝั่งนี้ต้องเรียกว่าฝั่งนี้
เอาส่วนคู่กรณีที่ถูกผมต้องใช้คำว่ากล่าวหานะ
ที่ถูกกล่าวหาอ้าวเราพร้อมที่จะให้ท่านชี้แจงนะครับนะครับ
ท่านก็บอกว่าปฏิเสธสั้นนะครับบอกว่า ไม่พูดไม่พูด
แล้วก็เดินหนีไปเราก็ได้พยายามไปถามเหตุผลจากท่านแล้วนะครับ ค่ะ